นะครับกำลังจะจัดงานบวชนะฮะก็มีการเอาหมอลำซิ่งมาแสดงกันก่อนในคืน
ก่อนที่จะจัดงานปรากฏว่าวัยรุ่นตีกัน
ตีกันไม่พอครับปลาระเบิดปิงปองใส่กันดังโป้งป้างโป้งป้าง

นี่ครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับวิ่งกันอยู่ตรงนั้นฮะ
นอกรั้ววัดแล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองหลายลูกด้วยฮะ
ภาพและเสียงมันน่าตกใจมากแล้วมันคือรอบวัด
ใช่ครับ แล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
ตีกันแบบนี้ครับบริเวณรอบวัด
วัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ตีกันตีกันรอบแรก
มีคนมาห้ามสักพักหนึ่งออกไปเจอกันข้างนอก

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าระงับเหตุ

ผลักดันสองกลุ่มสามกลุ่มนั้นให้ออกนอกพื้นที่
วัยรุ่นเขามาดูหมอลำซิ่งกันที่งานบวช
จัดขึ้นภายในบ้านหนองนกทาอำเภอโพชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ชกต่อยตีกันหน้าเวทีเลยครับ
ก่อนที่จะมีการไปปาระเบิดกันหน้าวัด
เขาชกกันตรงนี้ทำแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ตำรวจสพโพชัยต้องมาระงับเหตุ
กลับไปดูนาทีจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย
โอ้โหเหมือนมีจับล็อกเอาไว้

ทั้งชกทุบทั้งศอก

คือล็อกตัวคนก่อเหตุเอาไว้เพราะว่าคนเสื้อเหลืองนี้น่วมเลยฮะ
โพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็มีข้อความด้วย
คือโพสต์ของคุณสีเขียวขึ้นข้อความบอกว่า
ก็เก่งแต่หน้าเวทีนี่ละเจอกันโรงพักเด้อครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
วันนี้ครับคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณอดุลถิ่นคำรบ
คุณอนงเกตพิบูลเป็นเจ้าภาพซึ่งเขาจัดงานนี้ขึ้นมา
ก็บอกว่าก่อนที่จะมีการจัดงานบวช
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
เย็นก่อนหน้านั้นก็จัดมหรสบสมโพธิ
เอาหมอลำซิ่งคณะใหญ่มาแสดงเลย
เริ่มแสดงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนในวัดในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะชกหน้ากัน
บริเวณหน้าเวทีหมอลำแล้ววงจรปิดก็มีภาพหลักฐาน
คนถ่ายคลิปเอาไว้ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจน
วัยรุ่นเริ่มทะเลาะกันเครื่องขวดใส่กันแล้วต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีครับ

ไปติดกำแพงวัดสุดท้ายเขาวิ่งย้อนกลับมา
ละมุนตรงแถวเวทีนะฮะ วัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยเห็นว่ามาจากบ้านคำพะอุง บ้านอัคคำแล้วมาชกต่อยกับวัยรุ่นบ้านโพชัยครับ มีคนเจ็บหนึ่งคนอายุประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด ใบหน้าปูดบวม
เข้าโรงพยาบาลโพชัยแล้วนะครับ
ตำรวจระงับเหตุและจับตัวกลุ่มก่อเหตุ

กวนแสบกวนซ่าได้สามคนฮะ
เมื่อกี้เห็นคนเยอะเลยนะ แต่จับได้สามครับเยาวชนอายุ สิบห้าถึง ใช่ค่ะ
และสุดท้ายความสนุกจากเวทีหมอลำต้องยุติลง

แล้วเราไม่มีบรรทัศน์เจ้าหน้าที่บ้านเมืองคืออ่อน
อย่างเมื่อคืนนี้ก็เห็นชัดเห็นอย่างหนึ่งคือ
การรักษาความสงบนะครับการการ
การที่จะเข้ามาระงับเหตุเนี่ย ยังไม่เด็ดขาดพอ
พอช่วงที่เอารถใส่ผู้ต้องหาออกมา
เขาก็แห่กันออกมาด้วยเจ้าหน้าที่ที่น้อยกว่า

แล้วก็มีการก่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เสียงดังข้างนอกกำแพงรั้วกำแพงไล่ตีไล่อะไรกัน ตื่นสอบมาเพิ่นกะว่าหมอลำม่วนอยู่เสียดาย ตอนแม่จะเข้าไปนั่นคิดว่าสิไปถามหมอลำว่า สิแต่งพระเขาไป หยังละเอิ้นดวงวิญญาณ ค่ะมารับเอาของบุญ เข้าไปก็เห็นมันไล่กัน
โอ้โหเจ้าภาพจัดงานเซ็งอะ

เจอแบบนี้แล้วบอกว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ค่อนข้างน้อย
แล้วเนี่ยวัยรุ่นมันเยอะเอาไม่อยู่
คนกำลังรำสนุกหน้าเวทีก็หมดสนุกกันหมดเลยนะฮะ

เมื่อวานนี้ชุมชนเขามีการจัดงานหลายพื้นที่
วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ก็ไปร่วมงานต่างมาก่อนตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่มาปิดจบที่งานหมอลำซิ่งในวัดนั่นแหละฮะ
ที่มาตีกันสุดท้ายตำรวจต้องมาระงับเหตุ
แล้วงานแสดงทุกอย่างต้องจบลงฮะ
ก็กลัวนี่กลัวอยู่ ความกลัวก็กลัว
แต่ก็ต้องป้องกัน save save ลูกบ้านไว้
เซฟลูกบ้านยังไง ก็

ก็ล็อกประตูล็อกทั้งหมดเลย
ห้ามกลุ่มข้างนอกข้างนอกเข้ามา
เล่าเหตุการณ์คลี่คลายยังไงเมื่อวานนี้
ก็ปิดหมอลำปิดการแสดง
แล้วก็เคลียร์เด็กวัยรุ่นออก

คนที่เป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ที่จับตัวได้นะฮะต้องจ่ายค่าปรับ ห้าพัน บาทนะฮะ
บาทให้กับเจ้าภาพที่เขาต้องมีการงดจัดงาน
หมอลำกำลังสนุกเลยฮะกำลังม่วนเลย
ถ้ามีก่อเหตุทะเลาะกันในงานไหนก็ตามต้องจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าภาพ
จะจ่ายเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับข้อตกลง
งานนี้คือจ่าย ห้าพัน นี่ยังไม่รวมกับค่าปรับที่กระทำความผิดด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับนายแจ็คคนเจ็บบอกว่าตัวเขาเองและเพื่อนประมาณสิบคน
ไปหาเพื่อนที่ถูกตำรวจคุมตัวไว้ก่อนหน้านั้นเพราะก่อเหตุไปในตอนรอบแรก
ระหว่างนั้นคู่กรณีของเขาชื่อว่าบิ๊กฮะบิ๊กเนี่ยเข้ามาเลยเดินเข้ามาแล้วชี้หน้า
เขากับเพื่อนก็เลยวิ่งหนีเพราะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ระหว่างที่วิ่งหนีวิ่งไปบิ๊กก็ตะโกนเรียกชื่อเขาแจ็คแจ็คตะโกนอยู่แบบนี้ฮะ
ทำให้รู้ว่าพวกเขากับพวกเนี่ยอีกประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยนะฮะฝั่งนั้นเนี่ยจ้องจะเล่น ตัวของนายแจ็คเนี่ยเพียงคนเดียว
ก็เลยขอวิ่งฉีกหนีออกมากันแล้วกันแยกออกมาจากกลุ่มเพื่อน ไปในจุดที่สว่าง
เพื่อจะได้ว่าให้มีคนเห็นจะได้ไม่กล้าทำร้ายเขานี่นะฮะมุ่งหน้าไปที่หน้าเวที
แล้วสุดท้ายก็ถูกรุมทำร้ายแบบที่เห็นนี่ขนาดเลือกฉีกออกมาแล้วนะ
ไปจุดที่มีคนเยอะแสงสว่างเยอะเขายังกล้าทำ
แจ็คบอกว่า ตัวเขาเองกับกลุ่มของในบิ๊กเนี่ยนะฮะเคยยกพวกตีกันประมาณสัก สองสาม ปีก่อน
ในงานหมอลำแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ฝั่งของแจ็คไม่ได้หาเรื่อง
มีแต่ฝั่งนู้นแหละพอเห็นหน้าทีไรก็จะมาหาเรื่องทุกที
รอบนี้เนี่ยเขาถูกทำร้ายจนหัวแตกแล้วมีแผลถูกของมีคมเนี่ย
คือโดนเข้าไปที่ศอกขวาแล้วมีรอยช้ำที่เอวด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ไปแจ้งความขอปรึกษากับครอบครัวก่อน

ส่วนทางคดีครับตำรวจสพโพชัยบอกว่า
ได้ปรับวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสามคน
ฐานประพฤติตนวุ่นวายคนละห้าร้อย
คณะกรรมการหมู่บ้านก็ตกลงว่าสามคนนั้นต้องจ่ายค่าปรับ ห้าพัน ใช่ไหมครับ

มีการคุยกันแล้วว่าไม่ติดใจเอาความ

มีปัญหากันมาเมื่อสามปีก่อนครับ
แล้วมาบังเอิญเจอกันที่งานบวช
ก็เลยทะเลาะกันแล้วบานปลายกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
สุดท้ายถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
คุณผู้ชมบอกว่า ห้าพัน มันน้อยไปไหม
คนห้าพันนะไม่ใช่คนละห้าพันรวมกันนะ

คนที่ต้องจ่ายแทนก็คือพ่อแม่ผู้ปกครอง
ไปเอาเงินพ่อและแม่มาจ่ายค่าปรับ